มุดปราการนะคะเกิดเหตุแท็กซี่
ล่อลวงผู้โดยสารขึ้นไป
หลังจากนั้นก็มีการตกลงว่าจะไปส่งกันที่พัทยา
ตกลงกันที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ว่าสุดท้ายไม่ไปส่ง

และแถมในขณะที่ผู้โดยสารกำลังจะเอาสัมภาระออก

สัมภาระผู้โดยสารก็เลยติดรถออกไปด้วย
แบบนี้นะคะผู้เสียหายคือนางประมูลแสงงาม
อายุห้าสิบสามปีกับสามีชาวสวีเดน

ทำงานอยู่ที่บริษัทการโฆษณาท่องเที่ยวประเทศไทย

ก็เลยเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย

ก็คือการเก็บข้อมูลการท่องเที่ยวที่พัทยา
พอมาถึงก็เลยจ้างแท็กซี่
อยู่ที่บริเวณประตูสามชั้นสี่ของสุวรรณภูมิ

ตกลงราคากันที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท

ขับออกไปแถวลาดกระบัง

และก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอารถไปคืน
เดี๋ยวจะให้เพื่อนที่ขับรถแท็กซี่ด้วยกันมารับ

ก็เลยอะงั้นจอดตรงนี้ละกัน

เดี๋ยวเรียกแท็กซี่คันใหม่เอง
และในขณะที่ผู้เสียหายพร้อมสามี
กำลังช่วยกันขนสัมภาระลงจากรถ

ขับออกไปเลยแบบรวดเร็ว
ผู้เสียหายยังไม่ทันหยิบกระเป๋าสะพายออกมา

แล้วก็เอกสารสำคัญต่างรวมทั้งโทรศัพท์มือถือ
เจอแบบนี้รีบเข้าไปแจ้งความ
ตำรวจสพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสมุทรปราการ
ได้รับเรื่องแล้วก็เร่งตรวจสอบให้นะคะ
และติดตามตัวคนขับรถได้สำเร็จ

พร้อมยึดทรัพย์สินของผู้เสียหายทั้งหมด

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าทรัพย์สิน
เอกสารเงินสดและโทรศัพท์มือถืออยู่ครบ
ส่วนตัวนายธิวากรคนขับรถแท็กซี่

และถูกส่งตัวดำเนินคดีค่ะ